บันเทิงไทยรัฐเปิดเวทีอีกแล้วค่ะ
สัญญาคุณผู้ชมค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐเปิดเวทีต้อนรับนักร้องหนุ่มรูปหล่อเต๋าภู
วันนี้เขาจะมาฉลองสองล้านวิวทะลุไปเรียบร้อยแล้ว
กับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่ามนรักพระธาตุพนม

มนรักพระธาตุพนมยินดีด้วยนะคะน้องเต๋า
เป็นยังไงบ้างเพลงนี้ประสบความสำเร็จปังอีกแล้ว
ดีใจครับดีใจเกินคาดมาก
เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังยอดวิวเลยนะครับ
ตอนที่เราออกคือเราอยากที่จะทำเพลง
เพื่อที่จะถวายให้กับพระธาตุพนมเท่านั้นเอง
ครับแต่ว่าก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องแฟนเพลง
ชาวไทยและก็รวมไปถึงพี่น้องทั้งสปปลาวนำ

เห็นในไอจีในโซเชียลของน้องเต๋าเนี่ย
มีการเดินทางไปไหว้ขอพรที่พระธาตุพนมด้วย

แต่ว่าเราเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็ปีวอกด้วย

เพราะว่าพระธาตุพนมเป็นพระธาตุที่ประจำปีวอกแล้วก็วันอาทิตย์ด้วย
นะครับก็เลยไปขอท่านว่าอยากที่จะทำเพลงถวายองค์พระธาตุพนมนะ

ใช่ครับ ก็เห็นบอกว่าส่วนหนึ่งในเนื้อเพลง

บอกว่าพี่อยากจะทำเพลงเกี่ยวกับพระธาตุพนม
แล้วก็มีพญาศรีสัตนคราชด้วย ค่ะ

เห็นเต่าไปงานเต่าก็มีแต่แบบร้องโพรงร้องเพลง
เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะไปลำบวงสวงกันต่อ

ได้เลยครับชุดได้เลยนะเนี่ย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

แม้จะชงก็ชงไปแต่ว่าถ้าเราคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติ
ชอบ แล้วก็เดินในทางที่ถูกต้องเหมาะสมอะ มันก็ต้องเจอสิ่งดีๆ
อยู่แล้วใช่ครับผมคิดอย่างนั้นครับ แล้วมีตัวเลขอยู่ป่ะค่ะ

ผมบ่เคยถึกไม่เคยมีไม่ไม่ไม่เคยถูกเรื่อง

เมื่อสักครู่เข้ารายการก็เห็นมีของแม่นางสิริพร
สามสองห้าแปดเออ สามสองสามสองเฮ้ยอย่า เฮ้ย แล้วส่วนตัวตัวเต๋าเองมีอะไรที่นับถือไหมหรือว่า
มีพระอะไรที่คล้องแบบว่าประจำตัวบ้างไหม?
ก็พระธาตุพนมนี่แหละครับที่นับถือใช่ครับ
ไม่เคยคล้องพระเลยเป็นคนคันแพ้อะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมนะ ท้ายสุดฝากติดตามผลงานทั้งหมดทั้งมวลของน้องเต๋าหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามนะครับผมเพลงใหม่ล่าสุดของเต๋าภูศิลป์นะ
มนรักพระธาตุพนมนะครับตอนนี้ทะยานเข้าสู่ สอง ล้านวิว
แล้วก็หลังบ้านก็เกือบสามล้านแล้วนะครับ
ฝากพี่น้องแฟนเพลงชาวไทยและกับพี่น้องทั้งสปปลาวนำเด้อ